ผ่านไปแล้วในศึกแรกกับคำถามที่พิสูจน์ความรู้ใจ
ซึ่งทั้งคู่ก็เสมอกันแบ่งกันไปคนละหนึ่งหัวใจ
ตอนนี้ก็ถึงทีของสาวจะต้องออกมาฉายเดี่ยว
โชว์ความแมนแทนหนุ่มๆในศึกที่สองกันแล้วล่ะครับ
เรามาเปิดศึกหวานมันฉันคือเธอครับ
ในรอบนี้ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงก็จะมาสลับหน้าที่กัน

อยากจะรู้เหลือเกินครับว่าที่บ้านนี่ใครทำอาหารอร่อย น้าสมอะ สุดยอดแล้วนายโยงทำอาหารเป็นไงครับ ใช่ค่ะ ผมกินอาหารซะส่วนใหญ่ฮะ
กินอาหารซะส่วนใหญ่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ทาน โอ้ เหรอฮะชอบชอบทำอะไรนะน้าสมชอบ ก็กินฝีมือนะสม

บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับภรรยาทั้งสองบ้านนี้เนี่ย
จะมีของสะสมคล้ายๆกันถ้วยจานชามสวยๆ นอกจากนี้บ้านนายโยงนี่จะมีอุปกรณ์ สำหรับอะไรนะงาน บุญต่างๆ ใช่โอ้ เสือ เสื่อ ศาสตร์ อาสนะมีกันหมด กระโถน ถ้วยชามกะละมังโอ้โห ไม่รู้จะซื้อมาทำไม ใช่ค่ะ ใช่ มีมีครบหมดเลย ของ ของที่ แทบจะเหมือน
ของที่วัดเลยทำไมเราไม่คืนวัดอะครับตอนนั้น มันไม่ใช่
สลับหน้าที่การให้ฝ่ายหญิงนะครับเป็นคนทำภารกิจแทนอยู่แล้วนะฮะตรงนี้เนี่ยมีชื่อว่าเก็บใจไว้ในลิ้นชัก
กติกาเป็นอย่างไรเชิญชมครับ
หวานมันฉันคือเธอ สลับหน้าที่ทำภารกิจให้เข้าใจหัวอกของคู่ของคุณ ในรอบนี้จะเป็นที
ของฝ่ายหญิงกับเรื่องแมนแมนกับเกมเก็บใจไว้ในลิ้นชัก ฝ่ายหญิงของทั้งสองคู่จะต้องใช้เครื่องมือช่างอย่างประแจปลดสลักน็อตในแต่ละชั้นเพื่อให้หัวใจตกลงมาถึงชั้นล่างสุด ฝ่ายหญิงคู่ใดทำได้เร็วที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะรับไปเลย

ฝั่งนี้จะมีหัวใจเหมือนกัน
จะมีน็อตที่ควบคุมไม่ให้ไอ้แผ่นไม้เนี่ยมันหล่นลงมา
หัวใจมันจะหล่นลงไปทีละช่องทีละช่องทีละช่อง

ใครสามารถหยิบหัวใจขึ้นมาชูได้ก่อน
คนนั้นชนะรับไปสองหัวใจเลย
คุณผู้ชายจะสอนเทคนิคอะไรพิเศษหรือเปล่าว่า

ก็ต้องงัดมาสู้กันสุดตัว

เต็มตัว เริ่มไปเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยหมุนหมุนหมุนหมุนหมุนหมุน หัวใจของใครหัวใจของใครจะลงก่อนกัน แม่ตั้งอกตั้งใจกันเลยทีเดียว

เปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยนอันไหนออก

แต่คุณสมก็ตามมาติดๆครับ

แล้วหล่นแล้วหล่นทั้งคู่แล้วโอ้ใกล้เคียงกันมาก แหม
สูสีกันจริงๆครับคู่นี้
ด้านฝ่ายชายก็คอยเอาใจช่วยกันเต็มที่เลยครับ
เฮ้ยนำแล้วเร็วเร็วเร็วเอาเอาเอาหล่นไปนู่นแล้ว เอาเท่ากันแล้วเร็วเอาสุดท้าย

และก็เป็นทางด้านคุณชวนที่เอาชนะไปได้อย่างฉิวเฉียด
อันนี้ยากไหม

ไม่ยากนะ แต่เราหมุนไม่ทัน ไม่ยากค่ะ

ไม่ใช่ ไก่ เนี่ย

ขันกุญแจไงขันในอะไร

ฝั่งนี้ส่งให้ฝั่งนี้ก็ส่งผิดส่งถูกกันบ้างเหมือนกัน
ใช่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ส่งผิดส่งถูกอยู่นั่นแหละ เออ

อันที่ส่งผิดก็ถือว่าส่งไม่ถูกแล้วกัน

ส่งผิดแสดงว่าจ่าหน้าซองไม่ชัดเจน

นี่ไงนี่ไงเห็นไหม ได้หมดเลยอะ

ดังนั้นนะครับคะแนนตอนนี้นะครับหัวใจนะครับ
นพวงนำอยู่นะครับสามหัวใจต่อหนึ่งหัวใจ
ผมบอกให้ว่าตอนนี้ต้องผู้ชายของทั้งสองบ้านนี้ต้องมาแก้มือแล้ว
เพื่อพิชิตสามหัวใจของเราในเบรกต่อไป